สวัสดีครับเปิดทุกวุมมอง

ของโลกฟุตซอลทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ

เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับ

เป็นตัวแทนแล้วกันเพราะว่าจริงๆดาวรุ่งในวงการโต๊ะเล็กบ้านเราตอนนี้ถือว่าขึ้นมาหลายต่อหลายคนด้วยกันนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ก็มีชุด ยู ยี่สิบ ก็มีแล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมก็มีหลายคนเหมือนกันที่ปูปิสนั้นดึงขึ้นไปฝึก
เพื่อเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติในอนาคตนะครับ
อย่างสองคนที่เห็นอยู่ก็คือ
มุมัติอุสมานมูซารวมถึงยกเฟิร์สนะครับ

ที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตนะครับ

กติกาการแข่งขันเราพูดกันมา

เพราะว่าพอเกิดปัญหาแล้วเนี่ย
ว่าบทลงโทษหรือต้นต่อของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย

และที่สำคัญวิธีการในการจัดการ

จะต้องถูกยกเข้าไปอยู่ในระเบียบการแข่งขันข้อไหน
เพื่อที่จะลงโทษได้อย่างถูกต้อง
ยุติธรรมแล้วก็สร้างความพอใจให้กับทุกคนนะครับ
ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการแก้ระเบียบใหม่ด้วยนะครับ
แต่ว่าช่วงแรกนะครับนำมาฝากกัน
วันนี้ถึงคิวของลีลาการกระชากลากเลิศ
ว่าสุดยอดการเล่นนะครับ

เพราะว่าทุกสัปดาห์ในช่วงข่าว
ในช่วงเล็กแรกเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ลีลาการวาดลวดลายสเต็ปเทพ

จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ

ของการดึงบอลลงอย่างนุ่มนวล
เปรียบประดุษมีแม่เหล็กอยู่ที่ปลายเท้า
ของเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ซุปเปอร์สตาร์โตเล็กทีมชาติไทย

ให้เจ้าอามที่ยืนรออยู่บริเวณริมเส้น

ลงชนิดที่คู่แข่งเข้าไม่ถึง

อันดับสี่ อย่างที่ทราบดีว่า

สรห้องเย็นท่าข้ามนั้นไม่ธรรมดา
ในจังหวะโต้กลับเวนเดลโชว์ลีลาลากเลื้อยหลบผู้เล่นฝั่งตรงข้าม

จนไม่มีใครสามารถแย่งบอลจากเท้าเขาได้

คือต้องตัดฟาวล์ซะอย่างนั้น
อันดับสาม เป็นการสร้างจังหวะเข้าทำประตูตีเสมอของพิสิทธิ์รอดสำลิด
ผู้เล่นสโมสร แคท เอฟ ซี ในเกมพบบางกอกซิตี้
เริ่มต้นจากสเต็ปเทพที่อยากให้เห็น
คือการที่เจ้าตัวคลึงบอลหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามซะหลงทาง
ก่อนลากไปเปิดบอลต่อให้กับเพื่อนๆ
พังประตูตีเสมอได้สำเร็จ อันดับที่
อันดับ สอง ยกให้ความยอดเยี่ยมของมาร์กอส วินิซิอุส
แข้งแซมบ้าของการท่าเรือที่โชว์ลีลาบุกตะลุยเดี่ยวเข้าไปในแดนคู่แข่ง
จากจังหวะเลี้ยงลุยในแดนของตัวเอง
เข้าไปประจันหน้ากับนักเตะแบงคอก บี ที เอส
แล้วโชว์สเต็ปในท่า Zidane turn
ชนิดที่เรียกได้ว่าสี่ผู้เล่นของทีมอัศวินเมืองหลวงเกือบเสียท่า

สุดยอดสเต็ปเทพอันดับหนึ่งประจำเล็กแรกที่เราเลือกมา
ยกให้กับลีลาเอาตัวรอดของนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์
ผู้เล่นทีมชาติไทยของสโมสร แบงคอก บี ที เอส
ที่แม้จะโดนสามผู้เล่นของสมุทรสาคร
กินโตก็ตาม แต่ยังโชว์ทักษะเหนือชั้น
แต่บอลรอดขาฝ่ายตรงข้ามก่อนจ่ายบอลให้เพื่อนพังประตูได้อีกด้วย
ช่างสมบูรณ์แบบดีซะเหลือเกิน
และนี่คือประมูลห้าลีลาสเต็ปเทพประจำเล็กแรก
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม
ลีลาแบบนี้ครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับในช่วงเล็กที่สอง
กลับมาเข้มข้นแล้วก็สนุกแน่นอนเพราะว่าการเบียดลุ้นแชมป์ปีนี้สูสีจริงนะครับ
เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงที่สอง